ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของร้านอาหารกันหน่อยถ้าจำได้ก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะมีการผ่อนผันก่อนที่นายกจะเซ็นอนุมัติเรื่องมาตรการต่างเนี่ย
ร้านอาหารหลายคนเขาก็ออกมาโอดครวนเหมือนกันนะบอกว่าเนี่ยปิดอีกแล้วเหรอ
ถ้าปิดทีนี้เนี่ยเขาไม่รู้จะทำงานยังไงเลยนะเพราะคราวที่แล้วเนี่ยหนี้เก่ายังใช้ไม่หมด
ถ้ามาปิดร้านแล้วตอนนี้นี่ตายแน่เลย
มีการส่งจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
โดยนางธนิวัลกุลมงคลนายกสมาคมพัฒนาคารไทยค่ะ
บอกว่าทางสมาคมอยากจะทำจดหมายเปิดผนึกนี้ถึงนายก
แล้วก็ให้ส่งผ่านต่อไปยังสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
และสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
เรื่องผลกระทบจากคำสั่งที่จะไม่ให้นั่งรับประทานอาหารที่ร้านเนี่ย
บอกว่าที่จะให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียว
เนื้อหาเนี่ยก็ชี้แจงเรื่องของผลกระทบค่ะว่า
ถ้าสมมุติว่าออกมาตรการห้ามนั่งรับประทานอาหารในร้านเลย

ผลกระทบที่เกิดขึ้นจะรุนแรงแน่นอน
มีมูลค่าธุรกิจอยู่ที่สี่แสนล้านบาทต่อปี
ถ้าประกาศนี้ออกมาก็จะกระทบต่อรายได้หนักมาก
เบื้องต้นเนี่ยประเมินแล้วยอดขายจะหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนล้านบาทในช่วงไตรมาสแรก
ก็คือเดือนมกราคมถึงมีนาคมปีนี้นะคะ
รวมถึงมันไม่ได้กระทบแค่เรื่องรายได้ของร้านนะ
มันจะกระทบเป็นห่วงลูกโซ่คือประเด็นเรื่องปัญหาการจ้างงาน
จะมีพนักงานตกงานทันทีเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยปัจจุบันเนี่ยมีร้านอาหารที่เป็นสมาชิกของสมาคมอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน ร้าน

ซึ่งตัวเลขจริงในระบบเนี่ยประเมินมีร้านอาหารประมาณหลักแสนร้านนะคะ
เพราะฉะนั้นพนักงานที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยหลายล้านคนแน่นอน
เพราะมันยังมีร้านค้าเล็กอีกหลายร้านเลยค่ะ
นอกจากนี้จะส่งผลกระทบกับสินค้าภาคการเกษตร
ซึ่งเป็นวัตถุดิบประกอบอาหารด้วย
รายได้เกษตรกรก็จะลดลงนะคะ

ผลกระทบของโควิดสิบเก้าที่เกิดขึ้นกับตลาดกุ้งเนี่ย
สมาคมเองก็มีการร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์
ช่วยรับซื้อกุ้งยี่สิบวันนะคะ
และถ้าเกิดว่าร้านอาหารให้ลูกค้ารับประทานที่ร้านไม่ได้
การรับซื้อกุ้งก็จะต้องชะลอไปก่อน
คือมันกลายเป็นลูกโซ่กระทบกันไปเป็นทอดหมดเลย

รู้สึกคับแค้นใจเธอใช้คำนี้นะ
ครับแค้นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะอะไร
เพราะการแพร่ระบาดโควิดที่มันเกิดขึ้นรอบนี้
มันเกิดจากบอลมันเกิดจากสถานบันเทิง

แล้วทำไมร้านอาหารถึงต้องมาโดนผลกระทบหนักแบบนี้ด้วย
ด้านสมาคมเองเนี่ยเขาก็ปฏิบัติตามมาตรฐานของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
เพราะฉะนั้นรัฐช่วยจัดการที่ต้นเหตุได้ไหม
ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นหนึ่งคำวิงวอนนะคะขอร้องจากหนึ่งในคนทำงานนั่นแหละ
ค่ะเรื่องของร้านอาหารเนี่ยพูดถึงกันมาหลายวัน
เพราะว่าผู้ประกอบการเขาก็กังวลใจ
ว่าถ้าหากต้องปิดหรือว่าต้องซื้อกลับไปกินบ้าน
กลับไปกินที่ทำงานอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยไม่สามารถนั่งในร้านได้

แต่อย่างที่เราอ่านประกาศไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
ว่านายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่งไปแล้วนะคะ
ว่า ยี่สิบแปด จังหวัดที่เป็นจังหวัดควบคุมสูงสุดเนี่ย
ร้านอาหารก็ยังนั่งรับประทานในร้านได้
แต่ต้องมีมาตรการเช่นกำหนดจำนวนคน
เว้นระยะห่างมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ว่าใน ยี่สิบแปด จังหวัดเองเนี่ย
แต่ละจังหวัดเขาก็จะพิจารณากันเพิ่มเติมอีก
บางจังหวัดเขาก็อาจจะเข้มข้นมากขึ้น
นายกรัฐมนตรีเปิดโอกาสให้แต่ละจังหวัดเขากำหนดกันเองเพิ่มเติมได้

ทีมข่าวของเราก็เลยลองสำรวจดูนะคะ

นายนพรัชรักเรือนก็บอกว่าโอ้โหปีที่แล้วอะนะก่อนจะเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า
ธุรกิจหมูกระทะกำลังไปได้สวยมากนะคะ

พอเริ่มระบาดเนี่ยลูกค้าหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ร้านเนี่ยมีคนงานยี่สิบเจ็ดคนตอนนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่ โอ้โหหายไปสามเท่า เหลือเก้าคน โอ้โหมันกระทบเยอะมากค่ะ
โอ้ มันก็เครียดเนอะเครียดเครียดจริงอะ
พี่ก็ไม่รู้จะทำแนวไหนเพราะมันผลกระทบไปทั่ว
ถามจริงๆจากลูกค้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคิดว่าคนมากินร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าสั่งเนี่ยมันถึงหนึ่งในร้อยไหมอยากให้กี่
เอ้ยมันก็สิบเปอร์เซ็นต์
นี่แหละ ครับผมเพราะเราไม่ได้จัดส่งไงฮะ
ถ้าเราจัดส่งโดยตรงมันก็จะน่าจะมีอยู่ประมาณ
หกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ เชื่อแน่นอนพวกลูกลูกน้องพวกนี้แล้วจะบอกกับพวกเขายังไง
ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีรายได้ มันก็ต้องอธิบายครับอธิบายเรื่องนี้ให้เขาฟังด้วย
ว่าสถานการณ์เดี๋ยวนี้มันก็มันก็เป็นทั้งทั่วประเทศนะครับ
ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะร้านเราเราก็ต้องเข้าใจเขา
มีข้าวกินมีอะไรกินอาหารกันกินเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนคนงานร้านหมูกระทะค่ะ นางสาวนีเป็นชาวกัมพูชานะคะ

คิดเลยว่าเงินทองมันจะหายากขนาดนี้

ถ้าหากว่าโอ้โหจะต้องปิดกันอีกเป็นอีกรอบนึงเนี่ย

ไม่รู้จะบอกครอบครัวที่กัมพูชายังไง
ไม่มีเงินส่งกลับไปให้ครอบครัวเลยด้วยซ้ำ
ค่าเช่าห้องก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายก็ต้องมี
ก็ต้องกัดฟันสู้กันต่อค่ะ

ถึงจะสนุกถึงจะแบบคุ้มอะไรอย่างนี้นะ

แต่ว่าทีนี้ค่ะร้านชาบูก็คล้ายกัน
ใช่ คืออาหารบางประเภท

แต่อย่างชาบูแบบนี้มันก็ต้องทานเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้น

เปิดปุ๊บโควิดมาปั๊บเลยนะคะ
ใจจริงก็ไม่อยากจะไล่พนักงานของร้านออก
แต่ก็ รายได้ก็หดลงนะรายได้ก็น้อย ลงนะแต่ก็ยังสู้นะคะ อืม
ถ้าเกิดว่าได้มีการผ่อนผันแบบนี้ว่ากินที่ร้านได้
แต่ต้องเว้นระยะห่างนั่งห่างกัน
มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทางร้านบอกว่า
แบบนี้โอเคแบบนี้พอไหวอยู่ค่ะ
ทำเสร็จก็โควิดเลยร้านอะ

ลูกค้าตอนแรกก็ยังไม่มีเลย
ก็นึกว่ามันจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้
เราก็ช่วยกันไปกับน้องอะไรอย่างนี้

คือก่อนที่มีโควิดเนี่ยเทรนด์กำลังจะมา ใช่
ทำร้านทำอะไรกำลังทำเลย
แล้วก็เซ้งร้านมาแล้วก็ทำ

รอบสองนี้ก็เลยถ้ามารอบสองอีกหนักอะ
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะประชุมลูกน้องว่า

เพราะน้องทุกคนก็อยู่ในการดูแลของพวกเราใช่ไหม
คนงานมีอยู่กี่คนครับที่ร้าน

งวดที่แล้วมาแล้วให้น้องอยู่
ใช่ฮะแล้วนี่มาเจอรอบสองอีกนี่แย่อีกอะผม
ผมอยากบอกให้นะเหมือนกันทุกร้านอะ
อยากให้รัฐบาลเข้าไปช่วยเหลือนิดนึง
เพราะว่ามันแย่
แล้วเราเพิ่งก่อตั้งมายังไม่ถึงปีอย่างนี้

แล้วก็อีกอย่างมาต้องมาดูแลคนอีก

ร้านหมูกระทะร้านชาบูได้รับความนิยม

แต่พอเปิดปุ๊บอ้าวโควิดมาแบบนี้นะคะ
ส่วนลูกค้าที่ไปกินที่ร้านนี้เขารู้สึกยังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ ไม่ดีเลยอะ เพราะว่าการกินอาหารเนี่ยบางทีบางคงบางครั้งการกินนอกบ้านกับกินในบ้านเนี่ยมันคนละ feel กันการกินได้ถ้ากินที่บ้านเนี่ยมันก็กินอยู่กับครอบครัว
จะกินกับกินข้างนอกกินกับพักผู้เพื่อนเพื่อนฝูงแล้วก็คนในครอบครัว ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าเราก็ต้องทำตามนโยบายของรัฐบาล
เพราะว่าเราจะไปนโยบายของรัฐบาลไม่ได้
นี้วันนี้วันนี้มันเป็นวันวันสุดท้าย
แล้วก็วันวันเกิดของเพื่อนผม เพื่อนเพื่อนผมที่ผมรัก
แล้วก็วันฉลองปีใหม่ให้ลูกน้องทีมงาน
ครับเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเสียใจ อืม นะคะ ก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าจริงๆนะคะ แต่ ก็ถือว่าดีที่รอบนี้เนี่ยมีการ
ผ่อนปลนออกมาบ้างก็อยากให้ทุกคนรักษามาตรการทั้งคนขายแล้วก็คนที่เป็นลูกค้าไปทานด้วย